และจากข่าวที่มีการนำเสนอไปก่อนหน้านี้ว่ามีบางวัดปฏิเสธการจัดงานศพ
แล้วก็เผาศพให้กับผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าครับ
แต่มีวัดหนึ่งเขาต้องการจะแบ่งเบาทุกข์ให้กับญาติโยม
รับจัดงานศพให้กับผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า
แต่ว่าต้องแจ้งแล้วก็ต้องทำตามขั้นตอนอย่างถูกต้องด้วย
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีข่าวอย่างที่เราทราบกันดีคุณผู้ชม
บางวัดเขาปฏิเสธจัดงานศพให้ทำให้ญาติคนตายก็ทุกข์ใจนะ
ตายแล้วก็ยังจัดงานศพไม่ได้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันไปมากมาย
ล่าสุดวัดเสมียนนารีพระอามรามหลวง
ทำการแบ่งทุกข์ให้กับญาติโยมแล้วครับประกาศเลย
ยินดีรับชาปนากิจศพให้กับผู้เสียชีวิตจากโรคโควิดสิบเก้า
โดยพระมหารวมพลจิตยาโนผู้ดูแลฝ่ายชาปนสถานของวัดก็บอกว่า
เพื่อเป็นการช่วยแบ่งเบาความทุกข์ความเดือดร้อนของญาติโยม
จากการที่คนในครอบครัวเสียชีวิตจากโรคโควิดสิบเก้า
เพราะตอนนี้โรคระบาดก็ร้ายแรงไม่สามารถหาที่ชาปนกิจศพได้
วัดก็ยินดีครับจะให้ญาติพี่น้องนำศพผู้เสียชีวิตไปทำพิธีที่วัดนี้ได้นะฮะ
โดยขั้นตอนในการนำศพไปที่วัดคือต้องแจ้งให้วัดทราบก่อนว่าเสียชีวิตจากโรคใด
ให้มีหน่วยงานราชการหรือเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลให้คำแนะนำกับพระด้วยว่า
ขั้นตอนการนำศพมาจัดงานการเผาต้องทำอย่างไร ถ้าไม่แนะนำมันก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะ
แต่ถ้าเกิดไปแนะนำทางวัดจะทำให้
และทางวัดเองก็จะทำพิธีชาปนกิจตามหลักศาสนาก็จะมีพระสวดให้สี่รูป
แต่ถ้าเกิดเจ้าภาพมีความประสงค์จะสวดต่อหลายคืนก็สามารถทำได้
โดยนำรูปของผู้ตายที่ญาตินำมาตั้งเอาไว้ที่สารา
เจ้าภาพต้องมาติดต่อที่สำนักงานฝ่ายชาปนสถานวัดเสมียนนารี
หลังจากติดต่อเสร็จก็จะได้นัดแนะเวลา
ว่าเราจะทำชาปนกิจวันไหน จะเคลื่อนมาแบบไหนอะไรยังไง
แต่การเคลื่อนมาต้องมีหน่วยงานของ ราชการหรือโรงพยาบาล
มาดูด้วยตรงนั้นด้วยเพื่อจะให้ญาติโยมสบายใจ
ตรงนี้วัดก็น่าจะเป็นที่พึ่งอีกทางหนึ่ง
ก็ติดต่อไปได้ส่วนที่วัดไผลล้อมจังหวัดนครปฐมครับ
วันนี้พระครูประหลัดสิทธิวัฒน์หรือว่าหลวงพี่น้ำฝน
ก็ออกมาร้องเรียนผ่านสื่อครับ
หลังจากนี่มีการถูกตัดต่อภาพว่าตนเอง
แล้วก็เอาไปใส่ในป้ายข้อความของวัดอื่นนะครับ
ซึ่งระบุข้อความว่าหยุดรับศพชั่วคราว
ไม่รับศพที่ตายจากโควิดจนสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติ
โดยหลวงพี่น้ำฝนก็บอกว่าการกระทำดังกล่าว
ถือว่าทำให้เกิดความเสียหายต่อวัดเป็นอย่างมาก
ทางวัดก็จะมีการให้ฝ่ายกฎหมายเข้าไปแจ้งความกับตำรวจ
เพื่อเอาผิดกับเพจที่ไปตัดต่อภาพบิดเบือนความจริงด้วย
ซึ่งจริงแล้วเขาก็ไม่ได้มีการปฏิเสธนะครับ ค่ะ